คุณผู้ชมคะจากเรื่องไฟลุกอันนี้ก็ยังไฟลุกอยู่ค่ะ
เอามาเสนอต่อเนื่องจะได้ระมัดระวังกันดูรถคันนี้หน่อย
เขาบอกว่าเป็นรถหกล้อแบบตู้ทึบ

แล้วคุณรู้ไหมว่าไฟมันลุกตรงสายไฟฟ้าอย่างนี้ปุ๊บ
แล้วไอ้ตัวสายเสาไฟล้มห้าต้น

เดี๋ยวมาบอกเพราะว่าเขาบอกว่ารถขับหกล้อคนนี้คนขับอะ
แล้วเพราะอะไรล่ะทำไมสายไฟเสาไฟล้ม

ใช่เหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะที่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
ตรงบริเวณนี้มันอยู่เป็นลานจอดรถของธนาคารออมสินค่ะ
สาขาที่ปฐุมหกล้อตู้ทึบจอดอยู่
คุณผู้ชมลองดูนะไอ้รถหกล้อเนี่ยจะมีสายไฟฟ้าเนี่ยพาดอยู่บนหลังคารถด้วย
ตัวคนขับเองชื่อนายทรงวุฒินะคะ

จะเอารถหกล้อมาตรวจสภาพที่ขนส่งปฐุมตรงนี้
แล้วผมไม่ได้เห็นไงว่ามันมีสายไฟฟ้าพาดผ่านอยู่ตรงนั้น
แล้วหลังคา รถนี่แหละที่เป็นตู้ทึบของผมครับ
มันไปเกี่ยวสายไฟจนเสาไฟล้มลงมา

แล้วทับรถนะคะเสียหายเป็นสิบสิบคันที่จอดอยู่ค่ะ

เมื่อกี้เห็นรถถูกไฟเผาผลาญหลายคันนะฮะ
ส่วนนี้คุณนี่แหละ รถที่ มันไปเกี่ยวสายไฟ เนี่ย พาดแบบนี้

ทีนี้ทางด้านของเจ้าของรถคันหนึ่งนะคะที่เขาถูกไฟไหม้

ตอนก่อนเกิดเหตุเธอข้ามถนนไปซื้อข้าวกินนะ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังมากเลย
ก่อนจะเห็นเฮ้ยเสาไฟมันล้ม
แล้วไฟมันก็ลุกรีบวิ่งมาดูปรากฏรถถูก

พี่ยืนอยู่ร้านข้าวหมกไก่
พี่จะไปสั่งข้าวหมกไก่

พอเห็นควันขึ้นพี่ก็เลยรีบวิ่งมา
พอวิ่งมาปุ๊บอ้าวมันรถพี่ได้ยินเสียงตึ้มเลยค่ะเสียง

เป็นรถตัวเอง โอ้ยตกใจเลยค่ะ

นี่คือเจ้าของรถที่ถูกไฟไหม้แล้วรถเขาเสียหายนะคะ

ตรวจสอบตอนนี้เสาไฟฟ้ามันล้มเสียหายไปห้าต้นเลยนะ
แล้วรถเนี่ยสรุปเสียหายทั้งหมด สิบเอ็ด คันค่ะ
ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกตู้ทุกหกล้อนะคะ
ว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
นอกเหนือจากชดใช้ค่าเสียหายกับรถที่เสียหายนะคุณ
มันยังมีเรื่องเสาไฟฟ้าห้าต้นด้วยนะ
ไม่ได้บอกว่าสายไฟต่ำนะ ต้องระวังเองค่ะ